อีกหนึ่งเหตุเป็นเหตุทะเลาะวิวาทที่ไม่สมควรเกิดขึ้นนะคะ
เหตุการณ์ที่รถยนต์เนี่ยพุ่งชนแบบค่อนข้างดูคลิปแล้วเนี่ย
ตั้งใจเลยล่ะที่จะพุ่งชนกลุ่มเด็กแว้นนะคะ

และที่สำคัญพลเมืองดีที่ไม่รู้อีโนอีเน่

รถกู
รถกู
นี่แหละค่ะภาพเหตุการณ์นาทีชีวิต
ขณะที่รถยนต์คันหนึ่งกำลังพุ่งชนกลุ่มวัยรุ่น
ขับขี่รถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ริมถนน

เหตุเกิดที่บริเวณหน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
ในอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะคะ
ก็เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
เหตุการณ์ครั้งนี้ถูกแชร์ผ่านเพจดัง
ยูไลค์คลิปเด็ดระบุข้อความว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากเรื่องทะเลาะวิวาท
ระหว่างคนขับรถยนต์กับกลุ่มวัยรุ่นแก๊งมอเตอร์ไซค์
คนขับรถยนต์ตั้งใจชนทั้งคนทั้งรถแบบยกแผง
แบบนี้ต้องโดนข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาค่ะ
ตามข้อมูลนะคะระบุว่าสาเหตุเกิดจากกลุ่มวัยรุ่นแก๊งมอเตอร์ไซค์แก๊งนี้
ได้เข้าไปหาเรื่องคนขับรถยนต์ก่อน
ทำให้คนขับรถยนต์พุ่งชนเพื่อที่จะล้างแค้นค่ะ
โดยรอบแรกก็ขับเฉียวแบบขู่ๆไปแล้ว
ก่อนที่จะเลี้ยวกลับรถแล้วก็พุ่งเข้าชนกลุ่มรถจักรยานยนต์เข้าอย่างจัง
สังเกตได้ก็เนี่ยแหละค่ะมีการเตรียมถ่ายคลิปไว้ก่อน
ก็น่าจะเป็นเรื่องจริงนะคะที่บอกมาแบบนี้
แต่วัยรุ่นแก๊งมอเตอร์ไซค์กระโดดหนีทัน
แต่ความโชคร้ายค่ะไปตกอยู่ที่ชายหนุ่มคนนึงที่อยู่บริเวณนั้น
ถูกพุ่งชนได้รับบาดเจ็บต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลค่ะ
เรื่องนี้เผยแพร่ออกไปโอ้โหเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางในโลกโซเชียลนะคะ
ส่วนใหญ่ต้องการให้ตำรวจจับกลุ่มคนขับรถยนต์มาดำเนินคดีให้ได้
เพราะถือเป็นการกระทำที่อุกอาจค่ะ
ขณะที่อีกหลายความเห็นนะคะก็ระบุว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย
กวดขันในพฤติกรรมของกลุ่มวัยรุ่นที่ชอบรวมตัวกันป่วนเมือง
ก่อเหตุทะเลาะวิวาททำให้คนในสังคมได้รับความเดือดร้อนค่ะ
อนันต์นะคะผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งนี้
เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลบอกว่าในวันที่เกิดเหตุเนี่ย
หลังจากที่ตนเองเที่ยวสถานบันเทิงเสร็จจังหวะที่ยืนอยู่บนทางเท้า
ด้านหน้าร้านอาหารได้ถูกรถยนต์เฉียวชน
แต่ไม่ทราบว่าเป็นรถอะไร แล้วก็คาดว่าก่อนหน้านี้
รถยนต์กับกลุ่มรถจักรยานยนต์อาจจะมีเรื่องกันมาก่อน
ซึ่งตัวเองไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรค่ะแต่กลับถูกลูกหลงไปด้วย
ตอนนี้ได้รับบาดเจ็บเย็บไปกว่า สามสิบ เข็มนะคะ
แล้วก็ในที่เกิดเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหลายราย
ซึ่งจากการที่เกิดเหตุเนี่ยก็ได้แจ้งความกับตำรวจแล้ว
แต่ยังไม่มีความคืบหน้าค่ะ
ด้านร้อยตำรวจเอกสุวรรณสิริรักษ์นะคะ
รองเวรสพสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร
ก็เปิดเผยว่าขณะนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการสืบสวน
แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานอยู่ค่ะ
จากเหตุการณ์นี้มีรถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหายประมาณเจ็ดคัน
ถ้ามีความคืบหน้ายังไงจะรายงานให้ทราบต่อไปนะคะ
อุกอาจจริงๆเหตุการณ์นี้ แล้วก็พุ่งชนตั้งใจเลยล่ะ
คือ เขาบอกว่ารอบแรกเนี่ยเฉียวไปแล้ว ค่ะ
แล้วก็ไปกลับมาแล้วก็ตั้งใจพุ่งปึ้มอีกรอบหนึ่ง
ก็เลยรอถ่ายคลิปเอาไว้ได้เหตุการณ์นี้นะคะ
ติดตามต่อค่ะเรื่องนี้เดี๋ยวมีความคืบหน้าอย่างไรมาฝากกัน